ดูการแข่งขันความเร็วนะครับ ครับ ครับ
เป็นการแข่งความเร็วของการประเพณีวิ่งควายนะครับ
การทำ ความเร็ว สิบห้า ปีแล้วครับที่ทำนะครับ สิบห้า ครั้งอ๋อ

เป็นตำบลคลองโจอำเภอบ้านบึงจังหวัดชนบุรี

รวบรวมสายพันธุ์แบบนี้นะครับจากทั่วทุกสารทิศนะครับ
ท่านคุณบุ๊คและคุณน้ำแข็งครับ

ผ้าแดงผ้าเหลืองคล้องคอเต็มที่

ตอนนี้ยังค่อยเดินอยู่เตรียมตัวกันอยู่ฮะ

บางตัวสบายเราเต็มที่อยู่แล้วเพื่อน

เป็นเลขเป็นเบอร์ไว้อะค่ะ
ใจมั่นใจมั่นใจไม่มั่นใจนะครับ

ถูกเจ้าของพาเข้าร่วมงานประเพณีแข่งขันวิ่งควายเร็ว

ครั้งที่สิบห้านะครับเป็นครั้งนี้นะครับ
บริเวณอ่างเก็บน้ำบ้านบึงขยายอำเภอบ้านบึง
จังหวัดชนบุรี ก็มีนายพิเนศเลือดเข็มทัศน์เป็นนายอำเภอนะครับ
ที่เป็นประธานเปิดงานในอำเภอบ้านบึง
บอกว่าบรรยากาศการแข่งขันเป็นไปอย่างสนุกสนาน

รุ่นจิ๋วใหญ่และรุ่นใหญ่นะครับ

วิ่งควายที่จะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมนี้นะครับ

คือทุกคนต้องเป็นซีซั่นใหญ่ที่สุด

เป็นนายกองค์การบริหารส่วนตะบนคลองกิวก็บอกว่า

ก็เพื่อส่งเสริมให้อนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณี
รวมถึงภูมิปัญญาท้องถิ่นอดีงาม

และเพื่อให้ชาวบ้านหันมาให้ความสำคัญ

แก่ชาวบ้านในพื้นที่อีกด้วยครับ

ตำบลคลองกิวก็คือการทำเกษตรกรรม

เรียกว่าเอาแรงกันเลยทีเดียวนะครับ
ชื่อว่าการออกแรงก็คือการลงแขกนั่นแหละครับ

จึงเกิดความคิดจะนำควายมาประกวดประชันกัน

จึงทำให้เกิดประเพณีการแข่งขันควาย

โอ้โหก็สร้างความรักความสามัคคีให้กับชาวบ้านนะฮะ

เขาก็แบบเชียร์แบบสุดใจขาดดิ้นเหมือนกันนะ

สบายเพราะว่าขาสองข้างขนาดกันพอดี
แล้วจะเป็นการเคลื่อนไหวเคลื่อนตัวทรงตัวได้ง่ายขึ้น โอ้แบบ
พี่ทิเป้พูดแบบนี้นี่คือเคยไปแข่งขันกับ

ก็ไปดูกันได้ประเพณีหนึ่งเดียวในโลกนะครับ